คุณผู้ชมคะกินเหล้าทีไรทะเลาะกันทุกที
แล้วมันก็มักจะจบลงด้วยถ้าไม่เจ็บตัวก็ถึงขั้นเสียชีวิต
ที่นครพนมค่ะมีผู้ชายประมาณสี่ห้าคน
ก็นัดกันมาบอกเอ้ากงเล่ากันหน่อยก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
ทีนี้พอเริ่มเมาได้ที่ค่ะผู้ชายวัยสามสิบห้าปีคนนึง
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไปคว้าเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ

หน่ำแทงไม่ยั้งเลยนะคะทั้งที่คอทั้งที่หัวไหล่ซ้ายขวา
เพื่อนตายคาที่เลยค่ะโอ้ตอนนี้คนก่อเหตุยังหลบหนีอยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครพนมพอได้รับแจ้งก็รีบลงพื้นที่
ที่บ้านตำบลบ้านพึ่งนะคะที่นครพนม
ไปเจอศพนายสาคลตันนาดีวัยห้าสิบสองปีค่ะ
สภาพนอนหงายสวมกางเกงยีนสีน้ำเงินไม่สวมเสื้อ
มีแผลชะกันถูกของมีคมแทงเข้าที่ลำคอแล้วก็หัวไหล่ซ้ายขวาหลายจุด
มีหลักฐานเป็นกุญแจรถจักรยานยนต์เปื้อนคราบเลือดตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้วเนี่ย
แทงจนกุญแจงอแบบนี้เลยอะค่ะ
สอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่านะคะบอกว่า
ผู้ตายกับคนก่อเหตุเนี่ยพากันมานั่งล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกสี่ห้าคน
ทีนี้พอเมาได้ที่คนก่อเหตุก็โวยวายกันค่ะ
โวยวายขึ้นมาแล้วมาท้าต่อยกับนายสาคลคนตายนี่แหละ
แล้วก็ตะโกนขึ้นมาด้วยนะบอกว่าอย่าฆ่าคน
ตะโกนขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อยกันหน้าบ้านเลย
เพื่อนร่วมวงกำลังจะเข้าไปห้ามแต่ไม่ทันค่ะ
คนก่อเหตุคว้าเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็กระหน่ำแทงเข้าที่ต้นคอคนตายแบบบ้าคลั่งเขาบอกแบบนี้เลยนะ
จนกระทั่งนายสาคลเนี่ยตายคาที่ตรงนั้น
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครพนมจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายมณ์เทียนคำผาปั่นวัยสามสิบห้าปีค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาก็ยอมรับค่ะเขาบอกว่าเขาเมาขาดสติ
แล้วก็เกาะเหตุแบบนั้นขึ้น ตรวจสอบประวัติของนายมนเทียนแล้ว
ปรากฏว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดชอบดื่มเหล้า
ซึ่งสองสิ่งนี้แหละมันน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เขามีอาการขาดสติ
ประสาทหลอนแล้วก็เกาะเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่น
ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะคะส่วนที่บ้านของนายสาคลผู้ตาย
ตอนนี้ญาติญาติก็ได้มีการจัดงานศพแล้วค่ะ